โดยเฉพาะใครที่อยากไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์
เป็นแหล่งเรียนรู้โบราณคดีประวัติศาสตร์นะคะ
จะเป็นที่ไหนบ้างแล้วจะไปเที่ยวยังไง
ติดตามกันเลยค่ะกับชิสามาแชร์
อยากจะไปเที่ยวไปไม่ได้จริง

ทางกรมศิลปากรเขาเชิญทุกคนมาเที่ยวทิพย์ทั่วไทย
ไปกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สี่สิบเอ็ด แห่ง
และโบราณวัตถุสามร้อยหกสิบองศา โอ้โห
กันแบบเหมือนได้ไปชมด้วยตาของเราจริง
ชมผ่านทางออนไลน์นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแต่ไม่ต้องออกจากบ้านไปไหน
สำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สี่สิบเอ็ด แห่งเนี่ยนะคะก็แบ่งเป็นหมวดหมู่เป็นภาค
ถ้าเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติภาคกลางอย่างเช่นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
นี่เป็นพิพิธภัณฑสถานสำหรับประชาชนแห่งแรกของไทยเลยนะ
ตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสอง ก็เป็นที่หนึ่งที่น่าเรียนรู้ ส่วนภาคเหนือล่ะ ภาคเหนือแนะนำที่นี่ค่ะ ค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหง อำเภอสุโขทัยจังหวัดสุโขทัย
จังหวัดสุโขทัย ใช่แล้วค่ะโบราณวัตถุส่วนใหญ่ก็มาจัดแสดงนะคะ
ได้มาจากการขุดแต่งบุรณโบราณสถานในเขตเมืองเก่าสุโขทัยนั่นแหละ ครับ
นะคะหลายชิ้นส่วนน่าสนใจเห็นไหมคะเยอะแยะมากมาย สุโขทัยนี่ก็เป็นเมืองเก่าแก่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ใช่นะคะไปดูที่ภาคอีสานบ้างค่ะก็คือที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมา โคราชบ้านเฮานี่แหละ รวบรวมโบราณวัตถุ โอ้โคราช
ศิลปะวัตถุที่ได้จากการขุดแต่งและบูรณะปราสาทพิมาย รวมทั้งมีการจัดแสดงโบราณวัตถุ
ที่ได้จากการดำเนินงานขุดค้นทางโบราณคดีครับสมัยก่อนอะไรซ่อนอยู่ใต้ดินขุดขุดมาเจอปุ๊บอ้าว
มาทำเป็นพิพิธภัณฑ์เอาไว้แบบนี้ให้ศึกษาเรียนรู้กัน ส่วนภาคเอ่อภาคใต้นะคะ
ภาคใต้ไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติชายาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
อยู่ที่ตำบลเวียงอำเภอชายานะคะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของวัดพระบรมธาตุชัยยาวาชวรวิหาร
อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของวัดนั่นเองนะคะก็สวยงามแต่ละที่ก็จะมีประวัติศาสตร์
มีโบราณวัตถุที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นคุณผู้ชม เวลาเข้าไปก็จะลักษณะแบบนี้
เหมือนไปเที่ยวจริงเลยนะ เออเหมือนอารมณ์แบบเหมือนเราเดินเข้าไปอะเนาะ
ก็คือสามารถแพนดูได้ซ้ายขวาเงยหน้าลงไปเงยหน้าขึ้นไปมองคือสามร้อยหกสิบองศานะคะ
สมมุติว่าคุณอยากรู้อะไรเดี๋ยวคุณกดเข้าไปปุ๊บเขาก็จะมีเสียงบรรยายเกี่ยวกับประวัติของที่ที่นั้นด้วยนะคะ
เหมือนมีไกด์นะ ดีมากเลยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลยนะคะ
ก็ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด แห่งมีโบราณวัตถุให้ชมกันครบถ้วนมากมายใครอยากจะเข้าไปก็ไม่ยากนะคะ
เข้าไปค้นหาได้เลยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหรือว่าจำเว็บไซต์ไว้ก็ได้ค่ะ
มันก็เป็นยุคใหม่ก็ต้องปรับตัวแล้วก็การเรียนรู้ประวัติศาสตร์พวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคะ
ได้รู้ว่าก่อนที่จะมาเป็นปัจจุบันเนี่ยอดีตที่ผ่านมาเราเรียนรู้เรื่องอะไรกันมาบ้าง
ศิลปะความงดงามแบบไหนบางทีมันก็ทำให้เวลาเราเครียดมันดีขึ้นได้เหมือนกันค่ะ